คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะมีผู้เสียหายนะคะเขาไปร้องทุกข์ผ่านทางมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
ผู้ร้องทุกข์เป็นคุณแม่ค่ะคุณแม่อายุแค่ยี่สิบสามบอกว่าลูกชายอายุสี่ขวบถูกสามีใหม่ทำร้ายร่างกายจนอาการสาหัสเลยค่ะ
แม่เนี่ยให้ข้อมูลกับทางมูลนิธิว่า ในกล้องนามสมมุตินะคะเป็นสามีใหม่ค่ะ อายุยี่สิบห้าอยู่ด้วยกันได้แค่สองเดือนกว่าเองค่ะ ครับ
แต่ตัวแม่เนี่ยมีลูกติดสี่ขวบเป็นเด็กผู้ชายก็อยู่ด้วยกัน เวลาที่แม่ไปทำงานก็จะฝากลูกให้กับสามีใหม่ช่วยเลี้ยง
ในช่วงวันหยุดก็จะช่วยเลี้ยงจันทร์ถึงศุกร์ลูกก็ไปโรงเรียน แต่แม่เนี่ยบอกว่าเวลาไปทำงานกลับมาทีไรนะลูกชายวัยสี่ขวบจะมีร่องรอยตามตัวเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
รอยเขียวช้ำรอยฟกช้ำเต็มตัวไปหมดแต่สามีใหม่ก็อ้างว่าอ๋อเด็กมันล้มเองรถจักรยานยนต์ล้มบ้างอะไรบ้างนะคะ
จนเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา แม่บอกว่าแม่ทำงานอยู่ตัวสามีใหม่ในกล้องเนี่ยโทรศัพท์ไปหา บอกว่าลูกชายลื่นล้มในห้องน้ำ
แล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้ดูถ่ายรูปอันทะของเด็กอะค่ะไปให้ดูโอ้โหอันทะเนี่ยช้ำบวมแดงแล้วก็เด็กสภาพอิดโรยมาก
ก็เลยนำตัวลูกชายวัยสี่ขวบส่งโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าอาการสาหัสเลยนะคะ
ตับฉีกค่ะ มีเลือดออกในช่องท้อง ลูกอัณฑะช้ำบวมแดง รูทวารฉีก แล้วมีเศษใบกระท่อมในช่องท้องของเด็กด้วยอะ
แล้วเด็กนะคะอาการคือกลัวหวาดกลัวตลอดเวลาคุณหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดทุกชั่วโมงเลยค่ะ
ทีนี้คุณปวีนาก็เข้าไปเยี่ยมอาการของน้องด้วยนะคะที่โรงพยาบาลนวมินเก้าก็ไปสอบถามอาการจากคุณหมอ
แล้วก็จะเร่งประสานไปทางตำรวจนะคะให้มีการดำเนินคดีสามีใหม่คนนี้
ก็คุยกับทางผู้กำกับสนมีนบุรีพันตำรวจเอกคมกริจคำบุตรนะคะก็จะเร่งตามตัวสามีใหม่คนนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
แล้วก็ต้องสอบถามแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเด็กถึงอาการสาหัสขนาดนี้